ถึงแล้วครับกับร้านอาหารในวันนี้นี่คือร้านขายของชำที่เขาแต่งเป็นแบบคาเฟ่
เป็นแบบโบราณด้วยนะกับร้านนี้ที่มีชื่อว่านายตั้มสมจริง
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในครับ
สวัสดีครับผมมาตามหาเจ้าของร้านพอจะรู้จักไหมครับ

คุณสแตมเจ้าของร้านแล้วชื่อร้านล่ะครับตั้มสมจริง

ส่วนสมจริงคือชื่อของคุณแม่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านเราเนี่ยมันมายังไงครับเนี่ย

ทีนี้เราก็คิดค้นเมนูขึ้นมานะคะ
ก็คือเป็นปาท่องโก๋อาหารเช้าไข่ลวก
เราถึงเปิดเป็นร้านกาแฟขึ้นมาด้วยค่ะในร้านขายของชำ
มาเปิดขายอยู่ตรงนี้ก็คือได้แรงบันดาลใจในเรื่องการสะสมของเก่าเหรอ?
ใช่ค่ะ คุณแม่ชอบของคลาสสิก
แล้วก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่วัยเด็กค่ะ
ที่อยากจะมีร้านขายของชำเป็นของตัวเอง
พอเราเริ่มมีกำลังลงทุนจากการขายปาท่องโก๋
แล้วก็เริ่มเก็บสะสมของเก่า แล้วก็ได้เปิดร้านนี้ขึ้นมาค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ของคุณสแตมแล้วนะครับ
ยังดูสาวอยู่เลยตอนแรกนึกว่าพี่สาว
เห็นบอกว่าสะสมของเก่าโบราณมา แม่จ๋าช่วยบอกหน่อยอันไหนเก่าสุดครับ ใช่ค่ะ
อันนี้คือหม้อหม้อต้มกาแฟเขาเอาไว้หาบแบบหาบขายเมื่อก่อนเนี้ย
คุณแม่จ๋าช่วยบอกหน่อยอายุเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ สี่สิบถึงห้าสิบ
ปีแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ
ของเก่าแก่โบราณภายในร้านเนี่ยยังมีอีกเหรอครับคุณแม่

เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับ

นี่แหละครับที่บอกว่ารักมากห่วงมากอะครับ
ใช่ค่ะเทปวิทยุสมัยก่อน
หาดูยากมากเลยนะได้มายังไงครับเนี่ย
พอดีก็ไปหาซื้อของเก่านี่แหละแล้วเจอก็เลยซื้อกลับมาโชว์
งั้นคาดว่าอายุตรงนี้พอจะบอกได้ไหมเอาแค่คร่าวๆก็ได้ครับคุณแม่ครับ
ก็คร่าวๆก็สี่ห้าสิบปีนี่แหละ ประมาณนั้นนะ
ของในร้านเนี่ยก็น่าสนใจแล้วแต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน

เรามีทั้งเมนูอาหารเช้า แล้วก็ช่วงเย็นเราก็มีเป็นเมนูอาหารเย็นด้วยค่ะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปทานกันเลยดีกว่าครับ
จะบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องกินผมไม่แพ้ใคร
แต่ถ้าเรื่องหัวใจ แพ้เธอ
หิวอะดิอยากกินแล้วสั่งมาแบบชุดใหญ่เลยนะ
ก็มีทั้งชา มีทั้งกาแฟ เป็นสูตรโบราณเลยนะ
ส่วนนี้คือปลาท่องโกนะครับคุณผู้ชม
ส่วนนี้ครับเขาเรียกว่ากรอกโก
มีทั้งไส้กรอกแล้วก็ห่อด้วยแป้งปลาท้องโกนั่นแหละ
ไข่ลวกด้วยเช้านี่คุณผู้ชม
ส่วนชาเนี่ยเขามีให้บริการฟรี
ส่วนเครื่องดื่มที่จะแนะนำคุณผู้ชมครับ
อันชันน้ำผึ้งมะนาวกินแล้วชื่นใจดีต่อสุขภาพ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างผมว่าคุณไม่สามารถหาทานที่อื่นได้นะ
เขาเรียกว่าจ้ำบะจ้ำบะของเขาก็คือกาแฟดำ
แล้วก็ผสมไปด้วยกับน้ำแดง
และนี่คือเซตเมนูอาหารเย็น เริ่มที่ผัดกระเพรากันก่อนเลย อืม เผ็ดอร่อยครับคุณผู้ชมรสชาติเขาเข้มข้นจริงๆ
ใครที่ชอบอาหารแบบแซ่บๆแล้วก็เฮ้ยแนะนำเมนูนี้เลยอร่อยมากต่อไปครับไก่ทอดน้ำปลา โอ้ยทอดแล้วหอมเลยอะน่ากินน่าทานเลยล่ะ ไก่ทอดครับทอดออกมาได้กรอบหอมอร่อยจริงๆกัดเข้าไปแล้วเนี่ย

ไก่อะต่อไปเลยไข่ตุ๋น กินแล้วนะ
กุ้งเขาสดแล้วตัวใหญ่หอม หอมเจียว เออเป็นไข่ตุ๋นที่ใส่โรยหอมเจียวลงมาด้วยครับ
แล้วทานเข้าไปนะเนื้อไข่มันนุ่มรสชาติกำลังกลมกล่อมพอดีเลยครับ
ต่อไปครับต้มยำกุ้งน้ำข้นโอ้โหใส่มาแบบเครื่องแน่นๆเลย
ส่วนเมนูต้มยำโดดเด่นเครื่องเลยครับหอมมันหอมมัน
แล้วมีความเปรี้ยวเปรี้ยวแบบต้มยำอะโอ้โหกำลังดีรสชาติมันกลมกล่อมอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อย่างที่บอกกุ้งที่นี่สดอร่อยจริงเลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาตลอดกินลิ้มรสความอร่อยที่ร้านนายตั้มสมจริง
สามารถมากันได้ง่ายที่ถนนเทศบาลหนึ่งซอยหลังวัดราชศรัทธา
หรือวัดท้ายดอนจังหวัดชลบุรีเพียงเท่านี้ก็ถึงร้านนายตั้มสมจริงแล้วล่ะครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านนายตั้มสมจริงอร่อยจริงเด็ดมาก